เมื่อกี้รถสะเทินน้ำสะเทินบกอันนี้รถตักดินเลยทีเดียว
และที่สำคัญคนขับเป็นชาวจีนที่คุ้มคลั่ง
เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากๆ

ก็ไม่สามารถหยุดได้จนสุดท้ายต้องวิสามันนะคะ
นี่เลย รถตักดินคันนี้สีเหลืองค่ะ

ไล่ไปชนไปทีละคัน

คลิปนี้กำลังถูกโพสต์

ไปมานี่โอ้โหไม่ไม่ไหวละสถานการณ์นะคะ

Electric Bicycle วงกลมเอาไว้นะคะ

เหตุการณ์ถูกบันทึกได้จากกล้องวงจรปิด
บนถนนสายหนึ่งใน เนี่ยภาพนี้น่ากลัวนะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมคอยดูนะชนคน
เนี่ย เนี่ยชนคน โอ๊ย คุณ

แล้วก็กลับไปกลับมาอยู่แบบเนี้ย ใช่คือ

ของสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ
พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ

ขับเนี่ยบาดเจ็บหลายสิบราย

เฉยเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้

รายงานว่าคนร้ายเกิดอาการคลุ้มคลั่งนะคะ
ก่อเหตุขับรถตักดินขนาดใหญ่

พุ่งชนผู้คนบนท้องถนน
แล้วก็พยายามขับวนไล่ชนเจ้าหน้าที่นะคะ

เนื่องจากถูกรถทับด้วยค่ะ

ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้
เนื่องจากคนร้ายมียานพานะที่ค่อนข้างใหญ่

ด้วยการใช้ปืนซุ่มยิงระยะไกล

ก่อเหตุวิสามันคนร้าย

ที่นั่งคนขับนะคะ
โดยเหตุการณ์ทั้งหมดเจ้าหน้าที่

ขวามือคุณผู้ชมคือคนนอนอยู่นะคะ

ก็ต้องใช้วิธีวิสามันฆาตกรรมไป